ที่ร้อยเอ็ดแม่นี่ก็คนละมุมนะฮะหนังคนละม้วน
แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านโนนมาลีตำบลผาน้ำย้อยอำเภอหนองพอก
คือมีผู้ชายคนนึงเขาถูกฟันเข้าไปนะฟันที่ต้นคอจนเป็นแผลชะกัน
ว่ากันว่าลองของลองกันดูว่าพระเครื่องของใครเนี่ยจะขลังกว่ากัน
เหมือนกับเถียงกันเรื่องเนี้ยเถียงไปเถียงมาเอ้าทำร้ายกันขนาดนี้เลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมครับ
ถามว่าเอ้าตั้งแต่สิบแปดพฤศจิกายนน่ะนี่ยี่สิบสี่แล้ว เพิ่งมาเป็นข่าวอะไรวันนี้
ก็คนเจ็บเขาบอกว่าเขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
ผมเนี่ยไปรักษาตัวอยู่ห้าวัน

เย็บยี่สิบเข็มได้

เป็นแผลชะกันสองแผลนะฮะ
แต่ละแผลเนี่ยยาวประมาณสามสี่นิ้ว
เย็บรวมกันยี่สิบเข็ม

ก็มาแจ้งความเอาผิดกับคนที่ก่อเหตุ
คนที่บาดเจ็บชื่อนายพิสิทธิทองศรี
อายุสี่สิบสี่ปีนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ต้นคอด้านหลังของเขานะฮะ
บอกว่าถูกเพื่อนบ้านชื่อวินัยชิวยัง
เป็นเพื่อนบ้านกันเป็นคนก่อเหตุ

หลังจากออกจากโรงพยาบาลไปรักษาตัวอยู่ห้าวัน
วันนี้คุณพิสิทธิ์ไปแจ้งความที่สพโคกสว่าง
ให้ดำเนินคดีกับนายวินัย ค่ะ
คุณวิสิทธิ์บอกว่าอย่างนี้
พฤศจิกายนตอนค่ำประมาณสองทุ่ม
มีคุณวิสิทธิ์เนี่ยมีตัวเขาเนี่ย

มีพ่อของพิสิทธิ์ชื่อจันลีแล้วเพื่อนบ้านอีกคนนึง
ล้อมวงนั่งดื่มเหล้าแล้วก็ปิ้งไก่กัน

จังหวะนั้นเนี่ยอยู่ในวงเล่าก็คุยกันเรื่องพระเครื่อง

จนทำให้พิสิทธิ์กับวินัยเนี่ยเขามีปากเสียงกัน

พอมีปากเสียงกันว่าพระเครื่องของใครเนี่ยขลังกว่ากัน
วินัยเขาก็เลยเดินกลับบ้านเพราะนี่คือบ้านพิสิทธิ์
วินัยเดินกลับบ้านแต่ระหว่างทางที่เดินกลับบ้านเนี่ย
สิทธิ์บอกว่าโอ้โหวินัยก็พูดจาต่อว่าด่าทอเข้าไปด้วยระหว่างทาง
จนเขาเนี่ยทนไม่ไหวเดินตามไปหาวินัยที่บ้าน
พอไปถึงบ้านวินัยเนี่ยก็ตะโกนเรียกบอกว่าให้ออกมาต่อยกันตัวต่อตัว
แต่พิสิทธิ์เนี่ยอ้างว่าวินัยเนี่ยออกมาแต่ไม่ตัวต่อตัว
ถือมีดอิโต้มาด้วยวิ่งออกมาเลยแล้วฟันผมเลย
ฟันใส่คอผมเลย ผมเนี่ยวิ่งหนีตายมาล้มอยู่หน้าบ้าน
นายวินัยเนี่ยยังตามมาเชื่อดท้ายทอยผมซ้ำอีกรอบด้วยนะ
เลยมีสองแผลฮะเขาบอก
ฟันครับ ครั้งที่สองก็มานั่งผมนั่งลงอยู่ ผมล้มล้มลงลงล้มลงล้มลงแล้วก็ นั่งนั่งนั่งย่อๆไหมนั่งกุบมือมือกุมแผลไหม ก็ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่ามันกรีดอีกเทื่อนึงไหมตอนแรกพูดเรื่องพระนี่ครับ
ว่าเรื่องพระเรื่องอะไรเนี่ย
แม่เดือดร้อนพระท่านอีกคุยเรื่องพระเรื่องเจ้าว่าพระใครขลังกว่ากัน
ฟันกันเจ็บซะแล้วนะฮะมีเรื่องกันซะแล้วนะครับ
อันนี้มุมคุณพิสิทธิ์นะ เราต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วย
เพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะฮะแต่วันนี้คุณพิสิทธิ์เขาไปแจ้งความแล้ว
เราไปเจอกับคุณวินัยนะคุณวินัยที่ทางฝั่งของคุณวิสิทธิ์เขาบอกฟันเขาเนี่ย
ฟันจากบ้านแล้วไล่ตามไปฟันถึงหน้าบ้านเขาอีกนี่ฮะนี่คือคุณวินัยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่หนวดสวยซะด้วยเห็นไหม นี่คือหนังคนละม้วนจริงนะ นี่พี่วินัยเขาบอกว่าอย่างนี้
เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังวันเกิดเหตุเนี่ยนะค่ำสิบแปดพฤศจิกายนนี่มีดเห็นมีดอิโต้นี่ไหม
ที่พิสิทธิ์บอกเอาไล่ฟันเขาเนี่ยเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังอย่างนี้เห็นเขาขยับไปขยับมาใช่ไหม
วันนั้นไปนั่งดื่มเหล้าบ้านพิสิทธิ์จริงก็รักแบบรู้จักรักใคร่สนิทสนมกันเหมือนญาติคนหนึ่ง
ระหว่างที่ปิ้งไก่กันอยู่แล้วดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ยพี่วินัยบอกว่าอยู่อยู่ภรรยาของพิสิทธิ์เนี่ย
เขาเดินมาใกล้พี่แล้วเอาตัวเบียดพี่ พิสิทธิ์เห็นพอดีพิสิทธิ์นี่แบบชักสีหน้าเลยเหมือนกับไม่พอใจ
เหมือนกับหึง เพื่อความสบายใจของทุกคนพี่เลยกลับบ้านบ้านอยู่ห่างกันแค่สิบเมตร
พี่เดินกลับบ้าน พิสิทธิ์เนี่ยเดินตามพี่มาแล้วถือปืนมาด้วย นี่ เอาปืนมาถึงเนี่ย
เล็งปืนใส่พี่แล้วยิงใส่ โชคดีมากกระสุนมันขัดลำกล้องยิงไม่ออก ค่ะ
พี่เลยต้องหยิบมีดอิโต้เนี่ยออกมาขู่เพื่อให้พิสิทธิ์เนี่ยกลับบ้าน
นะให้ทิ้งปืนแล้วกลับบ้าน แล้วก็เข้าไปคว้าปืนเอามาจากมือนายพิสิทธิ์
จับพิสิทธิ์เนี่ยเอามือไพ่หลัง ใช้มือขวาที่ถือมีดอยู่เนี่ย
ดันท้ายทอยพิสิทธิ์เพื่อให้กลับบ้านเอาขอดูภาพเมื่อสักครู่หน่อย
ที่พี่วินัยเขาโชว์อีโต้ ทีเนี้ยปัญหามันอยู่ตรงนี้
คุณเข็มมาสอนท่านผู้ชมค่ะพี่วินัยก็บอกเขาเอามีดอิโต้เนี่ย
ดันไทยทอยพิสิทธิ์เพื่อให้กลับบ้าน แม่พี่มันหันหันมีดผิดด้าน
จะเอาด้านที่มันทื้อ ต้องเอาด้านทื้อดัน
พี่ไปเอาคมดันเนี่ยพิสิทธิ์เขาเลยเป็นแผล
ไปเย็บยี่สิบเข็ม พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เออนี่ เหรอ
มีดนะผมมันดันคอเขาเอามีดดันคอปืนเนี่ยผมจับเอาไว้
ปืนเดียวแกจะเอามายิงผมนะผมจับปืนเอาไว้ผมดันคอให้แกกลับบ้าน
ผมก็ชุกคอแกไปอย่างสิแกไปลบอยู่นี่ครับต้นยูค่าเนี่ย
จากนี้ผมทุบไปถ้าผมควันไม่ตายอยู่นี้หรอกครับ
ผมไม่ทำครับถ้าผมทำมันตายตั้งแต่อยู่นี่
แล้วก็มีดกับปืนที่ผมแย่งมาได้ผมก็ส่งให้แม่เขาดิ

ถ่ายทำคนละสถานที่เลยหรือเปล่า

เอาผิดกับนายวินัยเธอยืนยันว่า
เธอไม่ได้รู้จักสนิทสนมอะไรกับนายวินัยเลย

เพราะว่าสามีเธอไม่ได้มี

อืม ก็ไม่ได้ไปใกล้เขาเลย

ตรงนั้นก็ไม่ได้ไปใกล้เขาเลย
เพราะว่าเราไม่ชอบใกล้ผู้ชาย
เขากลับมาหาว่าเราไปคุกคีจนแม่จนแม่พี่น้อยไล่กลับบ้าน

อยู่ใกล้เคียงกันก็ไม่สมควรจะทำแบบนี้เนอะ

อ้าวนี่ฮะ

สพโคกกลางนะครับบอกว่า

ก็เอาเป็นว่าฝ่ายของคุณวิสิทธิ์ที่เป็นคนเจ็บเนี่ย

แล้วก็จะเรียกนายวินัยมาสอบสวน

แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายจะว่ากันยังไง

หรือเขาจะเรียกร้องหรือเขาจะอะไรยังไง

มายืนยันว่านี่มันเป็นอย่างนี้จริง

ค่ะคุณผู้ชมบอกมีดแบบนี้มันคือมันคมมากเลยนะ

แล้วก็พูดความจริงกันทั้งสองฝ่าย
กันทั้งหมดนี่ใช่ไหมเถียงกันเรื่องพระใครขลังกว่ากันก็ สาบาน ไปเลยอ่า ถ้าใคร ใคร เอามาแล้ว พูดความจริงใส่กัน ไม่รู้แต่ จุดเริ่ม จุดเริ่มต้นมันก็เมาไงมันก็แบบดื่มเหล้ากันด้วย